วันนี้จะพาไปเที่ยวแบบสายธรรมธรรมที่ว่าไม่ใช่เข้าเข้าวัดนะ
แต่เป็นธรรมดาที่อยู่ในธรรมชาติพาไปที่ชนบุรีค่ะ
เห็นธรรมชาติแล้วและความธรรมดานี้คุณผู้ชมลองกลับมาให้เวลากับร่างกาย
อยู่ห่างจากกรุงเทพไปไม่กี่ชั่วโมงอะเพราะว่าอยู่ที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรี
นี่ดูสิคะสถานที่ท่องเที่ยวท่ามกลางธรรมชาติส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวแบบยั่งยืน
อิจฉาคุณจูด้งผู้ประกาศของเรา ได้ไป สูดอากาศขนาดนี้ จิบกาแฟแบบนี้จิบน้ำแบบนี้ ก็คุณคิด ดู ใช่ค่ะโอ้โห
ไปเช้าเย็นกลับไปนอนค้างก็ได้นะแล้วดูที่พักสิ ใช่ไหม ที่พักเก๋อะ
เลือกที่พักได้ตามใจชอบเลยอากาศแบบโอ้ยไม่ร้อนอบอ้าวค่ะ
อันนี้คือแอร์ธรรมชาติทีวีไม่มีอ้าวตู้เย็น
เขาบอกว่าเป็นการลดการใช้ไฟฟ้าที่ไม่จำเป็น
ต่อให้คุณไม่มีทีวีไม่มีตู้เย็นแต่คุณอยู่ได้
แล้วกิจกรรมเมื่อกี้ปั่นจักรยานชมอุทยานชมต้นไม้ใหญ่
เส้นทางธรรมชาติให้เราได้เรียนรู้ศึกษาระบบนิเวศ
กิจกรรมที่แบบปลอดคาร์บอนออกกำลังกายเพื่อสุขภาพไปในตัวแบบนี้แบบนี้
อีกหนึ่งไฮไลท์ค่ะฟาร์มผักผลไม้แบบออร์แกนิกปลอดสารพิษ
นักท่องเที่ยวนะใครที่ไปที่นี่เอาผักผลไม้ไปทำอาหารได้เลย
ทำเมนูที่ตัวเองชอบได้คิดดูคุณเก็บผักสดแบบนี้
เอามาล้างให้สะอาดทำสลัดสุดยอดแล้ว
แล้วก็เป็นธีมของสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เลยเนาะ
ธรรมดาธรรมดาในธรรมชาติ
ถูกต้องสมจิตฟาร์มสเตย์นะคะเผื่อใครสนใจค่ะ